อยู่ที่อำเภอธามกาจังหวัดกาญจนบุรี
มากับน้าชายมาร้องเรียนกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี

บอกว่ามีฝ่ายปกครองมีชาวบ้านบุกมาหา

มาทำร้ายบังคับตรวจปัสสาวะหาสารเสพติด
สุดท้ายปลายทางเนี่ยมันไม่มีสารเสพติด
เรื่องนี้จะร้องความเป็นธรรมขอความเป็นธรรมกับใคร
เดี๋ยวดูคลิปก่อนนะฮะ
เรื่องนี้เดี๋ยวเราตรวจสอบให้ให้รอบด้านนะครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าคลิปคลิปนี้นะครับ มีชาวบ้านถ่ายเอาไว้หลังมีฝ่ายปกครองนะผู้ใหญ่บ้านกำนันมีชาวบ้านอีกจำนวนหนึ่งบุกเข้าไปในห้องเรียนในโรงเรียนแห่งหนึ่งที่ตำบลหนองลานอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรี นะฮะก็จะมีชาวบ้านคนหนึ่งพยายามเดินเข้าไค่ะ ปทำร้ายครูด้วยนะครูกำลังนั่งสอนนักเรียนอยู่นะครับ
เหตุการณ์วันที่เกิดเหตุในคลิปด้วยและเป็นน้าชายของครูที่ถูกทำร้ายในคลิปนี่แหละ โดยเขาเล่าเหตุการณ์
ฝ่ายปกครองมีตำรวจมีกำนันผู้ใหญ่บ้าน
บุกไปในโรงเรียนที่หลานชายเป็นครูสอนอยู่
จะตรวจยาเสพติดสารเสพติดในร่างกายของหลาน
ก็เลยไปดูไปถึงก็เจอเจ้าหน้าที่
พยายามบุกเข้าไปในห้องเรียนไปตรวจปัสสาวะหลานชาย
แล้วก็มีชาวบ้านบางกลุ่มเนี่ยเข้ามากดดันด้วย
ที่ผิดสังเกตก็คือเจ้าหน้าที่ทั้งหมดไม่มีหลักฐานใบอนุญาตขอตรวจอะไรเลย
มาตรวจปากเปล่าหลานตัวเองเนี่ยมั่นใจอยู่แล้วว่าไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ทำไมไม่มีหลักฐานมาขออนุญาตตรวจอย่างถูกต้องบุกเข้ามาถึงห้องเรียนทำเกินกว่าเหตุหรือไม่
ตอนนั้นหลานก็กำลังสอนนักเรียนอยู่ด้วยอ้างว่าที่ต้องตรวจ
เพราะว่าครูคนนี้มีส่วนผัวพันกับผู้ปกครองของเด็กคนหนึ่งที่ติดยาเสพติด ค่ะ
ต่อมาก็เลยมีปากเสียงกันเกิดขึ้นแล้วมีชาวบ้านคนหนึ่งซึ่งมากับเจ้าหน้าที่
พยายามจะเข้าไปทำร้ายหลาน แล้วก็มีคนมาห้ามแล้วก็ชกต่อยกันตามในคลิป
แต่กลับไม่มีเจ้าหน้าที่คนไหนเข้าไปห้ามปรามเลยยืนมองดูหลานชายถูกทำร้ายหน้าตาเฉย
แล้วก็เอาเอกสารมาให้เซ็นยินยอมให้ตรวจสารเสพติด แล้วก็จะให้ตรวจให้ได้
หลานก็เลยต้องยอมไปตรวจปัสสาวะนะฮะตรวจในห้องเรียนเลยนะฮะ
น้าบอก ตรวจต่อหน้าชาวบ้านกับเด็กนักเรียนที่อยู่ในห้องนั่นแหละ
ปรากฏว่าผลที่ออกมาไม่มีสารเสพติดในร่างกายเจ้าหน้าที่ก็กลับไป
แล้วทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็เลยตั้งคำถามว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยทำแบบนี้ถูกต้องหรือไม่
หลังจากวันนั้นทั้งเด็กนักเรียนทั้งชาวบ้านในหมู่บ้านต่างก็เข้าใจผิด
คิดว่าหลานตัวเองซึ่งเป็นครูเนี่ยติดยาเสพติด แล้วให้คนติดยามาสอนหนังสือได้ยังไง
บางคนก็มาด่ามาว่าว่าครูเนี่ยเป็นครูขี้ยา
เนี่ยภาพตอนตรวจปัสสาวะในห้องเนี่ยที่น้าเขาเอามาให้เราดูอะ ค่ะ
บอกเนี่ยฮะไม่ให้ไปฉี่ที่ห้องน้ำด้วยเอาตรงมุมห้องตรงนี้เลย
แต่ผลออกมาไม่มีสารเสพติดจนตอนนี้หลานแทบไม่อยากไปสอนหนังสือ
พ่อกับแม่ก็กลุ้มใจนะฮะเลยอยากขอความเป็นธรรมให้กับหลานชายด้วย
เขาก็ว่าผู้ปกครองเด็กที่ติดยานะเข้ามาห้าครู
ทีนี้ครูเข้าคลอดนักเรียนใช่ไหมครับ
ใครจะเป็นลูกร่านใครเขาจะรู้เลยเขาก็ให้มามา
ทีนี้ชาวบ้านเขาก็ไม่ลงรอยกับครูอยู่แล้วเขาก็พากันมาล้อมเลย
ว่าครูตุ๊กขายาด้วยบังคับให้ตรวจปัสสาวะ
ความรู้สึกของพ่อแม่ก็ คิดมาก
พ่อเขาก็เจ็ดสิบฝ่าแล้วแม่เขาก็เจ็ดสิบก็มี
ทำไมไม่มีม่าย ข้าราชการนะครับคือว่าบังคับไม่เอาชาวบ้านมา
สรุปตรวจเจอไหม
ไม่เจอครับไม่มีอะไรเลย ตรวจครูเลยไม่เจอ
พอไม่เจอเขาก็ทำแบบสีหน้าไม่ดีเขาก็มึงก็กลับกูก็กลับ
พากันกลับ ผมว่าความยุติธรรมไม่มี
อยากร้องความยุติธรรมให้
ขู่เข้าให้หน่วยงานได้นะก็ตรวจ

จากนี้นะครับยังมีคลิปขณะที่ครูเนี่ยตรวจปัสสาวะในห้องเรียนนะฮะ
มีตำรวจกับเจ้าหน้าที่เป็นพยานการตรวจอยู่
เดี๋ยวไปดูตอนที่รู้ผลนะฮะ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

ครูในคลิปเนี่ยเคยมีปัญหากับผอโรงเรียนเนื่องจากครูมักปกป้องนักเรียนอย่างเช่นเคยมีปัญหากับผอโรงเรียนเรื่องอาหารกลางวันของเด็กที่มีการจัดให้เด็กไม่ถูกหลักโภชนาการทำเมนูที่ไม่ถูกต้อง แล้วก็มีเรื่องที่ปล่อยให้ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่เข้ามาตัดต้นประดู่กับต้นมะฮอกกา
นีเป็นต้นไม้ใหญ่ของโรงเรียนซึ่งนักเรียนเนี่ยใช้เป็นร่มเงาในการทำกิจกรรมแต่กลับถูกตัดออกไป เนี่ยเดี๋ยวครูครูจะไปที่กรมธนารักษ์ ใช่ราชพัสดุใช่ยัง เนี่ยแล้วก็วันนั้น เดี๋ยวไปดูอีกต้นหนึ่ง เล็กราชพัสดุ ไปต้นไหนอะ
อันนี้เกิดจากผอ นายเกษมประจักษ์ศิลป์ ที่เป็นคณะกรรมการ สถานศึกษาร่วมกับครูเขียดครูครูอะไรครูเขียดชื่อครูนภาพร เนี่ย ปีทองทรัพย์
เป็นคนที่บอกให้ ผู้ใหญ่เติมมาตัด เฮ้ย
เนี่ยเขาก็เอาคลิปหลักฐานมาให้เราดูบอกเนี่ยครูเคยตรวจสอบเรื่องต้นไม้ใหญ่ในโรงเรียนถูกตัด
โรงเรียนว่าเออทำไมปล่อยให้คนนอกมาตัดต้นไม้ในโรงเรียน
ก็ไม่มีคำตอบนะแล้วมีชาวบ้านบางคนเนี่ยบอกว่าไม้ที่ตัดไปเนี่ย
มีการเอาไปแบ่งกันเอาไปใช้เป็นเฟอร์นิเจอร์ส่วนตัว

เป็นสาเหตุที่ทำให้ครูคนนี้เนี่ยถูกใส่ร้าย
พยายามหาทางไล่ออกด้วยการเอาเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบหาสารเสพติด
ค่ะเราก็เลยให้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะคะ
ไปที่โรงเรียนเลยค่ะเราส่งคุณปียชาติคงถิ่นไป
ไปคุยกับผู้มนุยการโรงเรียนค่ะนายเกษมประจักษ์ศิลป์
มนุยการโรงเรียนเล่าให้ฟังว่าเมื่อ ยี่สิบสาม ธันวาคมที่ผ่านมา
ตำรวจเดินทางไปที่โรงเรียนนะคะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ชาวบ้านได้ขอให้ทางโรงเรียน
ส่งหนังสือไปให้ตำรวจมาตรวจปัสสาวะหาสารเสพติด
กำนันผู้ใหญ่บ้านคนในชุมชนบุคลากรของโรงเรียน
เนื่องจากจะมีโครงการโรงเรียนสีขาวปลอดยาเสพติด
แล้วก็จะมีการสร้างสนามกีฬาต่อต้านยาเสพติดด้วยค่ะ
มีหนังสือถูกส่งไปตั้งแต่หนึ่งธันวาคม
เจ้าหน้าที่ก็เลยเดินทางมาเพื่อที่จะนัดหมายวัน
ในการนำคนในชุมชนมาสุ่มตรวจปัสสาวะหาสารเสพติด
แต่เห็นคนถ่ายคลิปก็เลยทิ้งก้นหิน
ตอนนี้ผอไปแจ้งความดำเนินคดีเอาไว้ด้วยค่ะ
นี่นะคะคือภาพที่มีการเดินถือก้อนหินตามภาพฝั่งซ้ายมือนะคะ
นี่ผอก็มีคลิปอีกมุมหนึ่งเหมือนกัน ผอบอกว่าเนี่ยดูคลิปจากทางฝั่งผมหน่อย

เขาถือก้อนหินจะไปทำร้ายผมแต่เขาอะเขาพูดว่าผมอะ
เป็นคนให้ตำรวจมาจับเขาซึ่งจริงแล้วผมก็งง ผมยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
แต่เขาบอกว่าผมจะไปฟ้องตำรวจให้มาจับเขาแล้วเขาก็เลยหยิบก้อนหินแล้วก็ปลี้เขาจะทำร้ายผม
สุดท้ายเหมือนมีคนผ่านมาเห็นว่าคนถ่ายคลิปไว้เขาก็เลยเฟี่ยงก้อนหินทิ้ง แล้วก็วิ่งเข้ามาต่อยผมไปสองที
ผมก็ด้วยสิทธิของผมอะนะผมก็แจ้งความตามสิทธิ์ผมก็แค่นั้นว่าผมถูกทำร้ายร่างกาย
ที่ผ่านมาเนี่ย ผมไม่รู้ว่าเขาจะทำดีหรือไม่ดียังไงแต่ผมเนี่ย ปกป้องเขากับชุมชนมาตลอด
ซึ่งจริงแล้วเรื่องคำนี้ผมไม่จำเป็นต้องบอกเขาว่าผมปกป้องเขาถูกไหมครับ
ผมห้ามพระกับชุมชนมาตลอดจนสุดท้าย เขาก็มาคิดว่าผมไปเอาชุมชนเอามาเล่นงานเขา
จริงผมห้ามแต่ชุมชนเขาเห็นว่าพอจะห้ามทำไม เขาจะมาทำร้ายพอขนาดนี้
แต่ผมน่ะก็ไม่คิดหรอกครับว่าอีกวันหนึ่งจะมาอะไรกันขนาดนั้นครับคือเขาก็ปากต่อปากกันไปนะครับ เขาไม่พอใจ
ส่วนประเด็นร้องเรียนที่ว่าอาหารกลางวันไม่เป็นไปตามหลักโภชนาการเนี่ยนะคะ
ผอโรงเรียนบอกว่าเมนูอาหารก็คือแกงส้มปลาเป็นแกงส้มปลากระป๋อง
ก็เลยไม่มีเนื้อปลาให้เห็นเพราะว่าถ้าเอาปลาที่มีกล้างมาให้นักเรียนกิน
ก็อาจจะได้รับอันตรายอันนี้ก็คือภาพเมนูอาหาร
ส่วนประเด็นเรื่องของการตัดต้นไม้ต้นมะฮอกกานีเป็นมติของกรรมการสถานศึกษาให้ตัดค่ะ
ก็คือเป็นต้นมะฮอกกานีที่อยู่ติดกับกำแพง ต้องให้ตัดทิ้ง เพราะว่าก่อนหน้านี้การไฟฟ้าได้มาตัดยอดไม้ทิ้งไปแล้ว
เพราะว่าไปเกี่ยวกับสายไฟเหลือแค่ส่วนต้นเอาไว้กรรมการสถานศึกษาก็เลยมีมติว่าให้ตัดออกเถอะ
เพราะว่าอยู่ติดกับกำแพงกลัวว่าจะทำให้กำแพงเสียหายอาจจะต้องหางบประมาณมาซ่อมกำแพงอีก
ส่วนไม้ไม่ได้มีการนำไปใช้ประโยชน์อะไรนะคะเพราะว่าเนื้อไม้ผูกก็เลยนำไปไว้ที่วัด
แถมยังต้องจ่ายเงินค่าตัดเพิ่มอีกต่างหาก หลังเกิดเหตุคณะกรรมการการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครปฐมเขตสอง
มีคำสั่งให้ครูคนดังกล่าวไปช่วยราชการที่เขตพื้นที่การศึกษาแต่พบว่าเมื่อวันเสาร์ครูคนดังกล่าวก็ยังไปที่โรงเรียน
ก็ไปนำไม้เป็นถังน้ำมาปีน เพื่อปรับมุมกล้องวงจรปิด ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะไปก่อเหตุอะไรหรือเปล่า ตามภาพนี้เลยค่ะ ครับ นี่ฮะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องไปผลัดเปลี่ยนกันเข้าเวรดูแลความปลอดภัยจากประเด็นตรงนี้
ทางด้านของกำนันตำบลหนองลานค่ะกำนันวิชาแย้มพวงอายุห้าสิบ
เล่าให้ฟังว่าเมื่อ ยี่สิบสี่ ธันวาคมชาวบ้านเป็นร้อยคนเลยนะคะมารวมตัวกันขับไล่ครูคนนี้ค่ะ
ให้ออกจากโรงเรียน แล้วก็มีปัญหากระทบกระทั่งกันคือชาวบ้านไม่พอใจที่ครูไปทำร้ายผอโรงเรียน
ชาวบ้านก็เลยไปยื่นข้อเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ตรวจปัสสาวะครูคนนี้
เพราะไม่แน่ใจว่าครูมีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติดหรือเปล่าก็เลยมีประเด็นกระทบกระทั่งกัน
วันดังกล่าวครูก็เป็นคนที่สมัครใจเขียนหนังสือยินยอมตรวจสารเสพติด
ด้วยการเก็บปัสสาวะเองนะคะเป็นคนเซ็นยินยอมเพื่อความสบายใจว่าไม่ได้มีการกลั่นแกล้งอะไร
แต่ครูไปคุยกับกลุ่มวัยรุ่นหลังโรงเรียน แล้วก็มีชาวบ้านคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปหา
แต่กลายเป็นว่าครูชกหน้าชาวบ้าน ชาวบ้านก็เลยจะเข้าไปทำร้าย
เจ้าหน้าที่ก็มาช่วยกันห้ามเอาไว้จริงแล้วเรื่องมันเป็นแบบนี้มากกว่าอันนี้กำนันบอกนะคะ
เดี๋ยวนักเรียนจะไม่รู้เรื่องก็จะโดนลูกหลงไปด้วยก็คือพยายามเอานักเรียนออก
นอกก็ชาวบ้านทั้งที่ที่โดยทั่วไปเนี่ยมันก็เยอะผมผมก็ไม่รู้ว่าแล้วพวกเข้าที่เขา
เราก็ไม่รู้คนไหนเป็นคนไหนปัญหามันจะเกิดยังไง
ถ้าเกิดมันเกิดรุนแรงขึ้นไปเราก็จะควบคุมลำบาก
ดูแลความสงบภายในตำบลด้วยครับ

แต่ทีนี้เราก็คือประคับประคองไม่ให้มีปัญหาคือตรงนี้ก็มีก็มีของเข้าด้วยของเราด้วยที่หลุดเข้าไปบ้างคนสองคนครับ
ก็เลยเกิดชุลมุนกันเล็กน้อยครับ
เราก็ตรวจสอบข้อมูลให้ทั้งสองด้านนะฮะ ใช่ค่ะ
คือข้อมูลด้านแรกจากครูเนี่ยฟังจากทางน้าชายของเขาแต่ตอนนี้เราได้คุยกับครูคนนั้นแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ครูเล็กนะฮะเจ้าตัวเนี่ยเขายืนยันกับเราอย่างนี้นะ
บอกว่าตั้งแต่เป็นครูมาหลายปีเนี่ยไม่เคยมีประวัติยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
อีกฝ่ายหนึ่งพยายามหาเรื่องกล่าวหาวันเกิดเหตุสอนคณิตศาสตร์อยู่
ผู้ใหญ่บ้านผอแล้วก็ตำรวจเนี่ยพาชาวบ้านมา
กดดันจะให้ตัวเองตรวจสารเสพติดให้ได้
ไล่นักเรียนออกจากห้องยึดโทรศัพท์ เขาไปด้วยนะ
ที่จะคอยถ่ายคลิปบันทึกเป็นหลักฐาน
โชคดีที่มีชาวบ้านอีกกลุ่มนึงส่งโทรศัพท์มาให้เขา
เขาก็เลยสามารถบันทึกหลักฐานได้นะฮะ
ตอนนี้กลายเป็นว่าตัวเองเนี่ยถูกมองว่าเป็นครูขี้ยา
เป็นตราบาปไปตลอดชีวิต
อยากถามเหมือนกันว่าการที่เจ้าหน้าที่มาทำแบบนี้กับเขาเนี่ย

เพราะว่าวันแรกเนี่ยมาแล้วผมขอเอกสารเขาไม่มี
พอไม่มีเขาก็เลยกลับไป
ผมก็ท้าบอกว่าให้มาให้ไวเอาเอกสารมา

วันในคลิปก็ไม่มีอีกเหรอ
วันที่มาวันที่สองไม่มี
แต่เปลี่ยนเป็นชาวบ้านมาเยอะ
ผมมองว่าเหมือนเอาชาวบ้านมาเป็นแทนเอกสารซะ

พอตรวจไปแล้วไปไงมันไม่มีอะ
ไม่มีฐานความรู้สึกผมเนี่ย

พ่อแม่ผมเครียดพ่อแม่ผมเนี่ยป่วยเลยอะ

ทีนี้ก็ทีนี้ผมผมได้ยิน

ถ้าผมพูดโกหกนะผมใต้โหงอะ
อันนี้เรื่องจริงเนี่ยพอพูดโมโหมาก
แล้วผมเป็นครูเนี่ยผมเป็นครูเนี่ยทำไมไม่ให้เกียรติกันบ้างเลย

อยู่ดีมาถึงคุณทำกันอย่างนี้เหรอ ที่ครูก็บอกกับเรานะถ้าทางฝั่งผอหรือว่าทางเจ้าหน้าที่อยากชี้แจงเพิ่มเติมก็บอกเราได้นะครับ